ที่ขอนแก่นเมื่อวานนี้เขาก็จัดกิจกรรมวันข้าวเหนียวครอบครัวเดียวกัน

ที่นี่เขามีเมนูกว่า ห้าสิบ เมนูที่เป็นเมนูปลอดผงชูรส
ให้นักท่องเที่ยวได้มาลิ้มลองกันด้วย
ส่วนเรื่องของการเล่นน้ำเรื่องของคลื่นมนุษย
ไม่ต้องพูดถึงสนุกสนานอยู่แล้วนะคะ
นี่แหละบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานวันที่สอง

นักท่องเที่ยวก็ยังมาเยอะเหมือนเดิมนะคะ
อากาศค่อนข้างร้อนอุณหภูมิเกือบสี่สิบองศา

นักท่องเที่ยวเขาก็มาร่วมกิจกรรม
บริเวณเวทีการแสดงตลอดระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร
แล้วก็เทศบาลนครขอนแก่นเขาก็มีการจัดกิจกรรมค่ะ
ชื่อว่าวันข้าวเหนียวครอบครัวเดียวกัน
ให้นักท่องเที่ยวได้ชิมอาหารขนม
ที่ทำด้วยข้าวเหนียวมากกว่า ห้าสิบ เมนู
และที่สำคัญนะไม่มีผงชูรส
แล้วเมนูต่างเกิดจากฝีมือของชาวชุมชน

นี่แหละโดยนายธีรศักดิ์ธีคายุพันธ์

ดังนั้นทางเทศบาลก็เลยจัดกิจกรรมนี้

ว่าข้าวเหนียวคือสัญลักษณ์ของความสามัคคี

ส่วนเรื่องของการคลื่นมนุษย์การเข้าร่วมกิจกรรม

ทำลายสถิติยอดเพิ่มกว่าปีที่แล้ว สามหมื่น กว่าคน

ปีนี้ หนึ่งแสนหกพันสองร้อยสิบห้า คนที่มาร่วมทำสถิติ
คลื่นมนุษย์ที่ถนนข้าวเหนียวแห่งขอนแก่นแห่งนี้
แล้วเขาก็คาดว่าเขาจะทำกันสามวัน
คนจะประมาณสามแสนกว่า

ตินะทำลายกันทุกปีเลยนะคะ
ไปดูที่จังหวัดกาญจนบุรีบ้างค่ะ
บรรยากาศที่บริเวณด่านเจดีสามองค์อำเภอสังขลาบุรี

พื้นที่ติดกับชายแดนไทยพม่าก็คึกคักนะคะ
มีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวพม่าไปซื้อสินค้า

โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ยังพากันข้ามฝั่ง
เข้าไปเที่ยวในพื้นที่อำเภอพญาตองซูของพม่า
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับพื้นที่ด่านเจดีสามองค์ด้วยนะคะ
ขณะที่บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานในฝั่งของพม่าเอง
ก็สนุกสนานคึกคักไม่แพ้กันนะคะ
นอกจากเล่นแบบตัวต่อตัวเล่นยืนเล่นแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีการนั่งท้ายรถกระบะด้วย
เปิดเพลงคึกคักสนุกสนานคลื้นเครงกัน
ท่ามกลางอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสล่ะค่ะ

ก็ไปพักผ่อนไปเล่นน้ำบริเวณสวนน้ำของนักธุรกิจชาวไทยที่อยู่ที่พ
คือไทยพม่าลาวเนี่ยนะคะก็ถือว่ามีประเพณีสงกรานต์เนี่ยร่วมกันอยู่แล้ว ค่ะ ครับใช่นะครับ คุณผู้ชมฮะมาดูที่อำเภอพระประแดงที่จังหวัดสมุทรปราการกันบ้าง
ช่วงนี้นะฮะสงกรานมอนก็จะเป็นประเพณีนะแห่หางหง
หรือว่าประเพณีสงกรานบางน้ำพึ่ง ที่บางน้ำพึ่งนี้เขาก็มีการจัดกิจกรรม
ภายใต้ชื่องานสงกรานบางน้ำพึ่งวิถีไทยวิถีพุธ
โดยมีกิจกรรมสำคัญนะครับคือการตักบาดน้ำพึ่งและก็ยาเวชพันธ์
รวมถึงร่วมชมขบวนแห่นางสงกรานกันอย่างคึกคักเลยนะครับ
อกจากนี้ประชาชนยังมารอชมธิดาช้างบางน้ำพึ่งอีกด้วย
เมื่อวานเรานำเสนอไปตอนประกวดใช่ไหมฮะแต่ว่าวันนี้ธิดาช้างบางน้ำพึ่งเนี่ย
ก็ร่วมในขบวนแห่นางสงกรานพระประแดงก็เริ่มตั้งแต่วัดบางน้ำพึ่งนอก
จนมาถึงวัดบางน้ำพึ่งในรวมระยะทาง สาม กิโลเมตร
แต่ที่สงกรานมอนสงการพระประแดงที่สมุทรปราการเนี่ย
เขาจะเล่นกันคือวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์หน้า
ก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง จะเป็นช่วงของสงกรานต์พระประแดง
แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นประเพณีในการแห่ต่างไม่ว่าจะเป็นแห่หางหง
หรือว่าของวัดบางน้ำพึ่งเองเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมคะพาไปต่อเลยค่ะที่สุโขทัยกันบ้าง
กับงานสงกรานย้อนอดีตมหาสงกรานกรุงสุโขทัยประจำปี สองพันห้าร้อย
ครั้งที่สิบเจ็ดแล้วนะคะที่จัดขึ้น
แล้วก็บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นเป็นแนวย้อนยุคบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
แล้วก็เนี่ยค่ะที่อยากให้ดูก็คือขบวนแห่สงกรานในปีนี้
ที่คุณผู้ชมเห็น แล้วก็มีเทพีสงกรานต์คือแต่งตัวเป็นนางมโหธรเทวี
ทรงมาบนหลังนกยูงเห็นไหมห่มสบายม่วง ครับ
หลังจากนั้นก็เดินแห่จากหน้าเทศบาลตำบลเมืองเก่าอำเภอเมือง
มายังที่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยระยะทาง สอง กิโลเมตร
ประชาชนให้ความสนใจเยอะเลยนะคะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะไปดูที่อำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์กันบ้างนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบางมะฝ่อค่ะร่วมกันสืบสารประเพณีงานบุญข้าวแช่
ซึ่งก็จัดขึ้นวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปี
โดยถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะที่ชาวบ้านนั้นปฏิบัติสืบต่อกันมาร่วมร้อยปีแล้วค่ะ
ชาวบ้านจะทำข้าวแช่นำมาถวายเพลพระที่วัดบางมะฝ่อ
และหลังจากถวายเพลงพระเสร็จแล้วก็นำมาให้ผู้ร่วมงานได้กินกันนะคะ
แต่ที่นี่ประดับตกแต่งรถที่เป็นนางสงกรานสวยงามมากนะ
นางมโหธรเทวีนะคะแล้วก็ขี่นกยูงสวยงามจริงนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าผู้ที่มาวัดเนี่ยก็จะทำข้าวแช่มาแจกจ่ายให้ผู้มาร่วมงานกิน
มีเครื่องเคลียงข้าวแช่เยอะแยะทั้งหมูทอดกะปิกระเทียมผัดไข่หมูฝอยฉีกปลาเกลือทอดคลุกน้ำตาล
ผักกาดผัดใส่ไข่นี่ไงคุณเป็นสำรับสวยงามน่ารับประทาน
พริก ยัดไส้หมูอีกนะ เรียกว่า คุณค่ะพูดแล้วก็อยากจะไปทานตอนนี้ทันที
เรียกว่าใครที่ไปร่วมงานเมื่อวานนี้ของที่นครสวรรค์เขาติดอกติดใจกันมากมายเลย นะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูที่จังหวัดพิศนุโลกกันบ้างนะครับบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานที่บริเวณวงเวียน
หน้าสถานีรถไฟพิษณุโลกช่วงค่ำคืนดูสิ อลังการเหมือนกัน เพราะเขามีน้ำพุโอ้โหสวยงามนะฮะ แสงสี น้ำพุไฟยามกลางคืนอย่าง
ก็คึกคักมากนะครับเพราะว่ามีวัยรุ่นหนุ่มสาวมาเล่นน้ำสงกรานกันแน่นเลย
แล้วก็มันชุ่มฉ่ำดีนะฮะก็เขาบอกว่ามีคนมาเล่นนะนับหมื่นคนเลย
เทศบาลนครพิศนุโลกติดตั้งน้ำผู้ดนตรีประกอบแสงสีเสียงตลอดแนวถนน
แล้วก็เด็กเล็กก็ร่วมเต้นรำเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน

ผู้ใหญ่ก็บอกฉันก็ย้อนวัยกลายเป็นวัยรุ่นเหมือนกัน
นี่เต้นกันคึกคักเลยนะครับ

กำหนดเวลาในการเล่นน้ำสงกรานได้ถึงเวลาสามทุ่มเท่านั้นนะฮะ
ท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่
เพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุทะเลาะวิวาดกันนะครับ
ได้เห็นบรรยากาศนะทั่วไทยทั้งภาคกลางวันภาคกลางคืน

วัดพุทธบูชาเมืองแอตแลนตามลรัฐจอร์เจียที่สหรัฐนั่นเองค่ะ
ก็จัดงานสืบสารประเพณีสงกราน
แล้วปีนี้ชาวต่างชาติเขาสนใจเข้าร่วมงานเยอะเลยนะ
อากาศหนาวเย็นที่เห็นห่มสบายกันแบบนี้
อุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศานะคะ
ดังนั้นเรื่องสาดน้ำไม่ต้องพูดถึง
คงจะไม่ไหวจริงซึ่งในปีนี้เนี่ยนะคะ
ผู้ร่วมงานเขาก็แต่งกายชุดไทยอิงกระแส
ตามละครดังบุภเพสันนิวาส
โอ้โหดังข้ามประเทศข้ามทวีปเลยนะ
สร้างสีสันความคึกครื้นไปทั่วงานเลยนะคะ
ทุกคนก็ได้ร่วมทำบุญตักบาทแล้วก็ส่งน้ำพระ

บรรยากาศก็น่ารักเป็นกันเองแล้วก็อบอุ่นมากนะคะ
ไทยในต่างประเทศที่เขาจัดงานสงกราน
เขาบอกว่าเขารู้สึกคิดถึงบ้านนะฮะ

ตรงกับช่วงของวัฒนธรรมประเพณีไทยด้วย
แล้วก็ร่วมกันแต่งกายชุดไทยอาหารไทย
เอาไว้รองรับแขกเรือของต่างประเทศเขาด้วย
เขาบอกว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานคึกคืนนะครับ

ก็จะมีเรื่องราวของคนไทยในซิดนี่ด้วย
ที่เขาจัดงานที่ย่านไทยทาวน์ด้วยเหมือนกัน
แล้วก็สอนฝรั่งในการบรำ

ฝรั่งเขาชอบนะมวยไทยเอยรำไทยอาหารไทย